ส่วนความเคลื่อนไหวด้านการเมืองวันนี้นะครับพรรคพลังประชารัฐได้นัดหารือว่าที่สสทั้งหนึ่งร้อยสิบหกคนเป็นครั้งแรกนะครับ
พร้อมกับห้ามทุกคนที่ไปบนเรื่องการจะบวชไว้ถ้าได้เป็นสอสอว่าอย่าเพิ่งไปบวชนะครับ
เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้ขาดคุณสมบัติสมาชิกภาพสิ้นสุดลงทันทีนะครับ
ขณะที่บรรยากาศการรดน้ำขอพรคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันนี้
เทศกาลสงครานนั้นได้ปรากฏร่องรอยผิดปกติ
จนทำให้เจ้าหน้าที่ในสำนักงานกรกตวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา

สำนักงานกกตจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์
โดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต.
นำทีมกรกตเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ในสำนักงาน

ซึ่งบรรยากาศดูไม่คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมา
เพราะกรรมการบางคนอย่างนายฉัดชัยจันพรายศรี

ส่วนฝั่งสำนักงานก็ขาดนายนัทเล่าศรีสวกุล
รองเลขาธิการกกตทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะเป็นเพราะปัจจุบันระบบการทำงานของกรกต.
ไม่ได้รับผิดชอบเป็นด้านเหมือนแต่ก่อน

มีความเห็นที่ไม่สอดคล้องกันหลายเรื่อง
ในช่วงนี้ยังต้องทนรับกับกระแสการถูกล่าหลายชื่อ
เพื่อถอดถอนออกจากตำแหน่งและถูกถล่มหนักในโลกโซเชียล
จนต้องมีการตั้งทีมงานขึ้นมาตอบโต้
และชี้แจงเรื่องราวแบบรวดเร็วทันใจ
โดยมีสามกรกตมานั่งควบคุมทำงานด้วยตัวเอง
และยังไม่วายเจอกลุ่มสหภาพนักเรียนนิ
นักศึกษาแห่งประเทศไทยร่วมกันเปิดแคมเปญ
กรกตต้องติดคุกชวนร่วมฟ้องกรกตมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
รวมถึงกลุ่มนักวิชาการ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน
ที่ร่วมกันลงชื่อถอดถอนกรกตมายื่นจดหมายเปิดผนึก
เรียกร้องให้กรกตถอนฟ้องประชาชนที่แชร์และลงชื่อถอดถอน
หลังมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกับประชาชนเจ็ดคน

ต้องเปิดเผยวิธีการและขั้นตอนการคำนวณสสบัญชีรายชื่อโดยละเอียดอย่างเป็นทางการ
เพราะสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการเลือกตั้ง
ที่สาธารณะควรได้รับทราบและมีโอกาสที่จะตรวจสอบความถูกต้องโปร่งใส
รวมทั้งใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งตั้งแต่ต้น
ก็ยิ่งก่อให้เกิดความกังขาว่าอาจจะมีการนำเอาวิธีการบางประการ
หรือว่าวิธีการคำนวณที่มีถูกต้องมาใช้ที่เอื้อประโยชน์ให้กับบางฝ่าย

แต่คราวนี้วิธีคิดหรือวิธีไปคำนวณ
ที่ยังมีความเห็นแตกต่างกันอยู่
ในขณะนี้เนี่ยกกตคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการก็กำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่สำนักงานก็เสนอเรื่องเข้ามาแล้ว ด้านพรรคประชาธิปัตย์นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ
หัวหน้าพักยื่นร้องเรียนต่อกรกตให้ตรวจสอบการทุจริตการเลือกตั้ง
ในเขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดพัทธลุง
พร้อมยื่นหลักฐานเป็นคลิปวีดีโอและภาพถ่ายกลุ่มไลน์
ของกรรมการบริหารพรรคการเมือง
ที่ชนะการเลือกตั้งในพื้นที่เชื่อถึงขั้นยุบพรรค
พร้อมทั้งระบุด้วยว่ามีพยานบุคคลที่พร้อมให้ข้อมูล
แต่ต้องขอให้กรกตดำเนินการสั่งคุ้มครองพยานด้วย
เนื่องจากที่ผ่านมามีการโทรข่มขู่พยาน
จนทำให้ต้องหลบไปอยู่ต่างจังหวัด
ด้านพักพลังประชารัฐเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพัก
และว่าที่สอสอทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักระบุว่า
ต้องเตรียมความพร้อมหากมีการเลือกตั้งซ่อมเกิดขึ้น
รวมไปถึงต้องเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
เช่นเดียวกับนายสนทิรัฐสนทิจิระวง

ได้ถอดสูตรการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ

คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับกรกตมากที่สุด
คือจะได้บัญชีรายชื่อ สิบเก้า คน
มีสสเขตเก้าสิบเจ็ดคนรวมเป็นหนึ่งร้อยสิบหกคน

แก่นำพักจึงต้องทำงานหนักมากขึ้น
เมืองต้นต้องระวังอย่าให้ผิดคุณสมบัติ
ใครที่ชนะการเลือกตั้งห้ามบวชแก้บนเด็ดขาด

เรามีงานต้องทำร่วมกันเยอะเลย

ท่านต้องระวังอย่าให้ผิดคุณสมบัตินะ
มีคนบอกผมว่าชนะเลือกตั้งแล้วจะไปบวชแก้บน

ช่วงนี้ห้ามบวชนะ

เป็นอะไรนะฮะเป็นภิกษุสามเณรเลยนะ

นายสนทิรัฐยังได้กำชับให้สมาชิกพักทุกคน
ตัวให้พร้อมสำหรับการเลือกตั้งอยู่เสมอ

อะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน